วัดหลักสี่ราชสโมสรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
มีผู้เข้าร่วมงานจำนวนมากต่างนำผลไม้จัดใส่
ขอให้การทำมาหากินการค้าขาย การปลูกพืชผักผลไม้ผลผลิตทางการเกษตร มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป
และเมื่อเวลา แปดนาฬิกาเก้านาทีได้มีพิธีอัญเชิญรูปหล่อหลวงพ่อโตองค์จำลองแห่ทางน้ำอย่างยิ่งใหญ่
อลังการด้วยเรือแห่และเรือร่วมขบวนนับพันลำ โดยจะแห่ไปตลอดคลองดำเนินสะดวกความยาวประมาณ สามสิบสอง กิโลเมตร
ผ่าน สาม จังหวัด คือจังหวัดสมุทรสาคร ราชบุรี และสมุทรสงคราม
ตลอดสองข้างลำคลองที่เรือแล่นผ่านนั้น ชาวบ้านจะมีการตั้งเครื่องเส้นไหว้บูชาตามความเชื่อที่ถือปฏิบัติกันมาช้านาน